ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยครับ
เรื่องที่พ่อเขาก็ร้องขอความเป็นธรรมแล้ว
เพราะว่าตอนที่ขับรถกระบะไป
จะผ่านด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดพยาว
ในท้องที่ของสพแม่กา

ในรถเนี่ยพ่อเขาเอาเหล้าเถื่อนไปด้วยสิบถุง
เจอด่านตรวจก็เลยเลี้ยวรถกลับ
เจ้าหน้าที่เขาตั้งด่านตรวจเกี่ยวกับพวก
คนค้ายงค้ายาเสพติด
เห็นรถกระบะถอยหลังกลับ

ไล่ตามไปยี่สิบกิโลเลยนะคะ

ในช่วงที่ เขาขับรถกระบะไปแล้วไปชนรถไถของชาวบ้าน
ก็เลยต้องหยุดแล้วก็ต้องถอยรถ
จังหวะนี้ตำรวจมาถึงแล้วก็ยิงใส่เลย
ปรากฏว่าไอ้กระสุนที่มันเข้าทั้งตัวถังทั้งกันชนทั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มีนัดหนึ่งมันทะลุกระจกหลังไปเข้าเบาะที่นั่งข้างคนขับ
ซึ่งคนขับรถเนี่ยพาลูกชายวัยสิบสามปีนั่งมาด้วย
นะฮะกระสุนโดนเด็กเข้าที่ศีรษะเลยนะ

แน่นอนว่าคำถามที่ตามมาก็คือ
ชุดจับกลุ่มที่ยิงขนาดนี้เนี่ย

ค่ะเพราะว่าก็ยิงไปหลายนัดมากนะคะ ใช่
แต่ว่าชุดจับกลุ่มทั้งสี่นายเขาก็ไปมอบตัวนะคะ

เขาก็ยืนยันว่าเขาปฏิบัติตามขั้นตอน
เพราะว่ารถมันมีพฤติกรรมน่าสงสัย
แต่ว่าพ่อเขาบอกว่าเขาก็เอาเหล้าเถื่อนมานั่นแหละแต่
ต่อให้เขาน่าสงสัยหรือว่า ถ้าเขามียาเสพติดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
แต่ต้องยิงกันขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ใช่
เพราะเขาไม่มีอาวุธอะไรในการยิงตอบโต้เลย
ก็คือไอ้ขับรถเนี่ยก็ขับรถนั่นแหละเพื่อจะย้อนกลับบ้าน

ส่วนนี้คือภาพที่ตำรวจภูทรจังหวัดพยาวนะครับ
แล้วก็ลำปางด้วยนะฮะเป็นพื้นที่รอยต่อ
เดินทางไปที่บ้านของน้องนะครับที่เสียชีวิต
ในพื้นที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง

เมื่อคืนสวดคืนแรกครับคืนสิบห้าตุลาคม
น้องที่เสียชีวิตคือเด็กชายกฤษณพงศ์สูงขาว
หรือว่าน้องดรีมอายุสิบสามปีนะครับ
เรียนอยู่ชั้นมหนึ่งนะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนวังไซคำวิทยานะครับ
ก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่สิบสี่ตุลาคมช่วงบ่ายนะครับ

พลตมตรีอนุชาอ่วมเจริญผู้บังคับการ

หลังเกิดเหตุตำรวจสพแม่กาชุดตั้งด่านจับกลุ่ม
ทั้งสี่นายก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะ
ก็มามอบตัวพร้อมกับให้การภาคเศษ
ยืนยันว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
โดยจะยึดผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์และผลการสอบสวน
แล้วก็อีกทางหนึ่งยืนยันว่าจะเยียวยาให้กับครอบครัวของน้องรีมอย่างเต็มที่
ตอนนี้พนักงานสอบสวนสพวังเหนือเบื้องต้นเนี่ย
คือแจ้งข้อกล่าวหากับตำรวจชุดจับกลุ่มสี่นายเอาไว้
ก็คือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
แต่เมื่อเด็กเสียชีวิตก็เท่ากับว่าเดี๋ยวต้องเรียกมาแจ้งข้อหาเพิ่ม
เพราะว่าเขาตายแล้วไม่ใช่พยายามฆ่าแล้วอันนี้เขาตายแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้ตำรวจสพแม่กาวันเกิดเหตุบ่ายวันที่สิบสี่ตุลาคมนะครับท่านผู้ชมครับ
ตั้งด่านเป็นจุดตรวจจุดสกัดบนถนนพญาวังเหนือขณะนั้น
นายมานพสูงขาวพ่อของน้องรีมขับรถกระบะ ซึ่งในรถเนี่ยมี สุราพื้นบ้าน
หรือว่าสุรากันเหล้าเถื่อนเหล้าขาวมีมาด้วยสิบถุงใหญ่
เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตั้งจุดตรวจอยู่ตัดสินใจกลับรถ
ตอนนั้นอีกร้อยห้าสิบเมตร จะถึงจุดตรวจ ก็เลยตัดสินใจ กลับรถดีกว่าย้อนรถกลับ
พอตำรวจเห็นว่ารถกระบะคันนี้จะถึงจุดตรวจอยู่แล้วทำไมถึงเลี้ยวรถ
หักรถกลับ ก็เลยขับรถติดตามรถของนายมานพไป ตามไปไกลกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรนะฮะ
ไปถึงสามแยกวังทองอำเภอวังเหนือ
รถกระบะคันต้องสงสัยเลี้ยวซ้ายแล้วไปชนกับรถไถนาของชาวบ้าน
ก็ต้องถอยตอนที่กำลังจะถอยเนี่ย
รถตำรวจขับมาปิดท้ายพอดีมาถึงพอดี
ตำรวจก็เลยยิงใส่เข้าไปที่ล้อรถสี่ล้อที่ด้านท้ายรถกระบะ
แต่ทีนี้วิถีกระสุนเนี่ยมันมีอยู่นัดหนึ่ง
มันพุ่งไปที่กระจกหลัง ทะลุกระจกหลังไปที่เบาะ
คนนั่งข้างคนขับแล้วกระสุนมันเข้าอะ
คือทะลุไปโดนศีรษะของ ลูกชายของคนขับที่นั่งมาด้วย
จากการตรวจสอบในรถกระบะนะครับไม่มียาเสพติดนะครับ
ก็มีสุราพื้นบ้านสิบกว่าถุงอยู่ในแคปของกระบะ
คนขับรถแล้วก็เป็นพ่อของเด็กที่เสียชีวิต
นายมานพบอกว่าเขาขับรถมากับลูกชาย
ก็ยอมรับแหละจะเอาเหล้าเนี่ย
ส่งให้กับญาติภรรยาที่จังหวัดพยาว

แต่ตอนมาเจอจุดตรวจเขาตัดสินใจวกกลับ
ก็ตั้งใจว่าเจอจุดตรวจแล้วขับกลับบ้านดีกว่า
มีสุราพื้นบ้านอยู่ในรถอะไรแบบนี้นะครับ
แต่ไม่คิดว่าตำรวจจะไล่ตามขนาดนี้
แล้วใช้ปืนยิงแบบนี้จนลูกชายเขาต้องมาเสียชีวิต
แล้วก็ลูกเบาก็บอกว่าพ่อผู้หญิงปืนใส่รถอย่างนี้เนาะยิงปืนอย่างนี้เนาะ

ผมก็ฮักเลี้ยวเข้าหันแล้วก็ผลมันหมื่นมันก็เลยแฉลบไปถูก
กูไถเนาะหัวโลกผมนะ
น่ะตอนนั้นผมก็จอดรถหันแต่ตำรวจลงมากอะ
ยังยังยังเอาลงมากับสายเปิดนี่เลยใส่ตอมตอมตอมตอมตอม
มีกฎหมายอยู่ในมือแล้วมีอาวุธปืนอย่างเงี้ยยิง
หมดตัวมีทางสู่ผมมีอย่างสักอย่างเลย
ลูกผมก็มีอย่างนี้ต้องไปยิง

ล็อกแขนผมไว้แล้วก็ผมก็นอนอยู่กับปืน

ซ่อมทั้งเป๊ะเลยเลยครับ ถูกตรงไหนบ้างครับ
ตรงนานเดี๋ยวมันหายเขาเลยมาเนี่ยว่าวันนั้นผมกินเข้าไปได้เลย
ครับถูกตรงบริเวณนั้นโหนกแก้ม แล้วก็ตรงไหนมาขา เนี่ยโหนกแก้ม
แล้วก็เนี่ยกามกามแล้วก็ขานี่
เปิดล็อกผมแล้วเปิดเอาผมขึ้นมาแล้วก็
ก่อนก่อนจะเอาลูกผมไปหาหมอหาเราลูกผมมาโดนยิง
เอาแค่ออกมาเลือดมันออกมาเต็มรถเลย
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่
ไปดูจุดเกิดเหตุนะฮะที่เป็นจุดสกัดที่เขาตั้งกันวันนั้นน่ะ
ตรงแถวนี้ชาวบ้านบอกว่าเจ้าหน้าที่จะตั้งจุดสกัดเป็นครั้งคราวนะครับ
แล้วก็ตรวจค้นเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
เส้นทางที่ตำรวจไล่ติดตามรถกระบะของนายมานพเป็นทางโค้งขึ้นลงเขายาวกว่าสิบกิโลเมตร
ก่อนจะไปถึงสามแยกวังทองแล้วก็จะต้องผ่านป้อมตำรวจอยู่สามจุด
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงรถกระบะวิ่งมาด้วยความเร็ว
แล้วก็มีรถตำรวจขับตามมาก่อนจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
กระทั่งรถกระบะไปชนกับรถไถของชาวบ้านตรงสามแยก แล้วก็ขับ หนีขึ้นไปอีกสักเกือบสามสิบเมตร
ก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด พร้อมกับเสียงร้องดังโอ๊ยนี่ชาวบ้านเขาบอกเขาได้ยิน
แล้วตำรวจก็ อุ้มเด็กไปส่งโรงพยาบาลส่วนตัวพ่อเนี่ยถูกควบคุมเอาไว้ที่ป้อมตำรวจตรงสามแยก

แล้วสุดท้ายได้ยินเสียง ป้งนัดเดียว
ก็เดี๋ยวรอว่าทางตำรวจเขาจะสรุปคดีว่าอย่างไรนะครับ
เรื่องนี้เพราะว่าทางตำรวจชุดจับกลุ่มเขาก็ไปมอบตัวแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาเบื้องต้นไปแล้วนะครับ
แต่ก็มีทนายความอย่างทนายอานนท์เชื้อสัตบงกฎเนี่ยบอกว่าถ้าจะแจ้งข้อหาชุดจับกลุ่มเนี่ยดูจากพฤติกรรมแล้วแจ้งเจตนาฆ่าคนตายได้นะ
ค่ะเพราะว่าเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาค่ะสำหรับสี่นายที่ไปมอบตัวนะ
ขับหนีแต่เขาไม่ได้ยิงอะไรออกมา
ยิงเขาแบบปังปังอย่างนี้อันนี้มันไม่ได้